เหตุการณ์ที่คุณเล่าเนี่ยที่บุรีรำใช่ไหม

ดิฉันเอาให้ดูหน่อยเวลาที่มีการจัดงานกาชาติเนี่ย

เราจะได้เห็นเลยเรื่องของการตีกันทะเลาะกัน

เบิ้ลรถเสียงดังใช่ค่ะ
แล้วคราวนี้ค่ะถามว่าพวกเขาจะหยุดไหมจะเลิกไหม
เขาบอกแบบนี้เดี๋ยวเจอกันซีซั่นหน้า

เห็นไหมความชุนละมุนวุ่นวาย
คือวัยรุ่นในพื้นที่นางรองที่บุรีรำเนี่ย
เขาไล่กันมาทำร้ายกันกลาง
ถนนสายยี่สิบสี่โชคชัยเดชอุดม

เสียงระเบิดเสียงปืนเสียงเบิ้ลเครื่องรถ

ทางกู้ภัยสยามร่วมใจปู่อินเนี่ย

พอมีคนเจ็บก็ต้องผสมพยาบาล

หลายรายเหตุการณ์เนี้ยค่ะ
มันเกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนา

ก็เป็นวันสุดท้ายของงานกาชาติประจำปีที่นางรองแล้วแหละ
ในงานคนที่ไปงานกาชาติจะรู้

วัยรุ่นพวกนี้พอยิ่งดึกยิ่งคึก

แล้วก็ตีกันแบบนี้ค่ะใช่ฮะ

ใช่ นี่เดี๋ยวคุณดูขอบเนี่ยตรงที่ยืนนิ่งเนี่ย

ถูกต้องค่ะนี่คือมาสังเกตการยืน

มาหมดเนี่ยมาไพ่หลังแบบนี้นะฮะ
ส่วนคนที่มาร่วมงานเอาก็เต้นกันไปไม่เป็นไรเดี๋ยว

แล้วตำรวจเขาก็ตรวจยึดได้พวกอะไรบ้างล่ะ
มีดเอ่ยระเบิดปิงปองเอ่ย

ที่แบบหลบจากการตรวจได้

เข้าไปในงานก็ยังมีการใช้พวกมีดใช้ระเบิดปิงปองอยู่
ทีนี้กำนันตำบลบ้านสิงห์ที่อำเภอนางรองเนี่ยนะคะ
กำนันสุภกิจวิเศษกูลเนี่ยบอกว่าทุกปีที่จัดงานกาชาติเนี่ย
ก็จะมีวัยรุ่นนั่นแหละวัยกำลังคึกขนองเลย
สิบห้า สิบหกเนี่ยมาดักทำร้ายมาดักตีกันประจำเลยนะคะ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นบ้านข้อควายตำบลนางรองเนี่ย
เขาก็มีการโพสต์ภาพด้วยเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนี่
อันนี้เขาโพสต์ภาพกลุ่มรวมกัน

ซีซั่นหน้าเจอกันข้อควาย ไม่เจอกันแบบไหน นัดตีกันหรือว่าเจอกันแบบสนุกสนาน ตามนั้นค่ะ เออ
ก็หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วก็บอกว่าอะไรนี่มาโพสต์แบบนี้เนี่ย
โพสต์รูปแบบนี้แปลว่าจะมานัดตีกันอีกแล้วเหรอซีซั่นหน้าเนี่ย
หมายถึงว่าเตรียมไว้นะเดี๋ยวถ้ามีการจัดงานครั้งหน้าอีก
เดี๋ยวจะมาบุกอีกทีนี้คนจัดงานเขาก็กลัว
แล้วพื้นที่จะจัดงานได้อีกไหมเนี่ย
นี่ไปดูเมื่อเช้านะ ใช่ค่ะดูดูสิคุณ
อันนี้คือสถานที่จัดงานกาชาติคือเมื่อคืนพอร้านเขาเก็บข้าวของ

พอสิ้นสุดที่นี่แล้วแต่ว่ายังมีบางร้านนะ
ที่เขาขายของให้กับชาวบ้านที่มาเดินซื้อของอยู่
แล้วเราก็เลยไปคุยกับร้านที่เขายังเปิดอยู่ร้านขนมตุ๊บตับ
คุยกับนางน้อยเขาบอกปกติเนี่ยนะ
คือเธอจะออกไปขายขนมตามงานที่จัดขึ้นในจังหวัดภาคอีสานนี่แหละ
อย่างงานกาชาติพอมีที่ไหนเนี่ยนะ
คุณป้าเนี่ยคุณป้าน้อยเนี่ยก็จะไปทุกงานเลย
แล้วคุณป้าก็บอกว่าแต่หนูเอ้ยวัยรุ่นมันก็ตีกันทุกงานแหละ
ไม่ใช่แค่กาชาตินางรองหรอกจะกาชาติไหนก็เถอะ
แล้วเขาจะตีกันเนี่ยคืนที่มีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตมันก็ตีกันตลอดเลยนะคะ
คือเขาบอกว่ายอมรับนะป้าไปขายของกลัวอันตรายเหมือนกัน
แต่ถ้าสมมุติเกิดว่างานกาชาติวันไหนที่ไม่มีคอนเสิร์ต
คนก็จะน้อยคนก็จะไม่มาก็ขายของไม่ได้อีก
ดังนั้นค่ะป้าน้อยเขาก็เลยเสนอบอกว่าเอางี้ได้ไหมล่ะ
ถ้าเกิดคืนไหนที่มีคอนเสิร์ตเจ้าหน้าที่มาคุมงานได้ไหม
เราก็บอกป้านี่ขนาดรอบล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่เขามาคุมแบบเข้มงวดแล้วนะ
ป้าบอกว่าสงสัยจะต้องเยอะกว่านี้อีก
พวกวัยรุ่นอาจจะได้กลัวแล้วก็ไม่กล้าก่อเหตุ

สงสารเจ้าหน้าที่นะ อืม เขาจะมาทำร้ายร้านค้าไหมคะ ไม่ไม่ไม่ทำไม่ทำเขาก็จะวิ่งหนีไล่กัน เขาก็ไล่กัน คิดยังไงบ้างคะเนี่ยกับการที่เวลามีดนตรีแล้วเด็กๆเด็กวัยรุ่นวิ่งตี วัยก็กลัวแต่วัย

ของก็จะไม่ได้ขายใช่ไหม มันก็น่ากลัว ก็ถ้าไม่มีดนตรีก็จะไม่มีคนมา

ขายของแบบเสี่ยงป้าน้อยบอกแบบนี้นะคะ

เขาก็ต้องไปตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ตีกัน
มาทำประวัติมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้

ที่เขาบอกว่าซีซั่นหน้าเจอกันข้อควาย

คือต้องตามตัวทั้งคนที่ตีกันและคนที่ขู่กันด้วยนะ
เพื่อป้องปรามไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นในการจัดงานครั้งต่อไปนะครับ